ดูครับดูดูเป็นตุ๊กแก่แปลก
ถ้าเจ้าของบ้านโก๊งเมื่อไหร่

หัวเขียวข่าวเด็ดครับ

มันอยู่ที่บ้านเลขที่สิบสองทับสองหมู่หนึ่ง
ตะบนคลองอุดมชนลจร

พี่เขาเป็นอาสาสมัครจับสัตว์เลื้อยคานในพื้นที่

คือเมื่อไหร่ที่เห็นพี่สามารถตั้งวงแล้วก็

เช็คเครื่องเสียงคาราโอเกะอะไรเมื่อไหร่แล้วก็

กับแก้มด้วยเป็นพวกแมลงทอด

ก็เสียบนะฮะเสียบไม้

กินจนพอใจมันก็กลับเข้าไปใต้หลังคาครับ

คุณผู้ชมคะคราวนี้เป็นเรื่องของโชคค่ะ

โชคใหญ่ที่ว่ามองไปนั้นเต่าใช่ไหม

แต่โชคใหญ่ที่ว่าเพราะอะไรดูค่ะ
อีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนหุย

เจอเส้นนี้เลยอะเส้นที่มาขายของ
เจ๊เป็นไงก่อน โอ้โหแล้ว

My god โอ้โหเชอ อุ้ยสวย

อันนี้อันนี้เขาเรียกขี้เต่าของแท้เลยนะ
เคยเห็นยังนี่ขี้เต่าของแท้เลย

คือขับรถผ่านมาเจอจะช่วยเต่าไง

ให้ทะเบียนรถละกันค่ะ
ส่วนอายุคนจับเต่าเนี่ย

เหมือนรถฮัมวี่เลย

กบใบไม้เทือกเขาบูโดที่เขาบอกเนี่ย

เหมือนใบไม้แห้งมากค่ะคือมันต้องพรางตัวให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติรอบตัว

เพื่อที่จะรอดพ้นจากสายตานักล่า
งั้นเดี๋ยวเจอสัตว์อื่นมาล่าถ้าเกิดรู้ว่ามันเป็นกบไง

มันเป็นแบบนี้นี่เอง

อันนี้เอามาให้ดูนะ ครับ
ต่อจากกบใบไม้เป็นงูเหลือมครับไอ้นี่เขาบอกว่าถึง

นะนี่ มันเลื้อยเข้าไปเลื้อยเข้าไป

งาบไปหลายตัวแล้ว โอ้ไปดูหน่อยดิ ฮะ
เฮ้ยจังหวะพุ่งเมื่อกี้คือน่ากลัวมากอะ ใช่ใช่ สะดุ้งเลยพี่น้ำแข็ง โอ้ตายเกลื่อนเลยในกรง
ไม่ใช่ว่าเลี้ยงอยู่ด้วยกันนะงูมันเข้ามาคุณผู้ชมฮะ
ดูสิแบบโอ้โห จังหวะพุ่งตอนแรกเมื่อกี้ที่เปิดขออีกทีได้ไหม
อุ้ย อ้าปากแบบนี้ แผลบแผลบแผลบ
แผลบๆอย่างนี้นะฮะ คือมันมุดเข้าไปในกรงเลี้ยงหนูแกสบี้แล้วก็ อืม
หนูสองถึงสามตัวเนี่ยเรียบร้อยแล้วฮะไม่ได้อยู่ในกรงแล้วไปอยู่ในท้องงู
กรงข้างหนูอีกหลายตัวก็อยู่ในอาการตื่นตนกกลัวกันใหญ่เลย
บรรดาลูกไก่ในกรงติดติดกันเลยนะ

น่าจะตกใจกลัวตามสัญชาตญาณที่เจอนักล่าแบบเจ้างูเหลือมตัวนี้

นักกู้ภัยคนเก่งเข้าไปใช้อุปกรณ์กดหัวงูเหลือมไว้เลยนี่ กดไว้อืม

ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งครับฉวยจังหวะเอาผ้าปิดหัวปิดตามันได้
ล้วงเข้าไปลากตัวไอ้เจ้าเหลือมนี่อ่าเอามาแล้วโอ้โหพี่สุดยอด

ของคลิปบอกด้วยความห่วงใยว่าไม่ควรนะไปจับงูด้วยมือเปล่าแบบเธอเนี่ยไม่ควร
งูเหลือมถึงไม่มีพิษแต่มันอันตรายแล้วก็ติดพรบคุ้มครองสัตว์ด้วยนะครับ